เราคงยังต้องดูกันต่อสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายไม่ผ่านออย.
แล้วก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายมีการโฆษณามีการหลอกลวงผู้บริโภค

วันนี้คุณสุภาพไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
มาพูดคุยกับคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิชประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่
และมีหนึ่งในผู้เสียหายจากแบรนด์สินค้ายี่ห้อหนึ่งด้วย
ที่เป็นคนที่ทดลองใช้สินค้าจริงแล้วก็เกิดผลกระทบจริง
วันนี้พูดคุยกันเปิดโปรงให้เห็นกันจัดเลยติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในขณะที่ทุกฝ่าย กำลังเดินหน้าขุดรากถอนโคน
ชนิดที่ว่าเอากันให้สิ้นซาก เรื่องเครื่องสำอางเรื่องอาหารเสริมหลอกลวงประชาชน
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินคดีกันอยู่กำลังเดินหน้ากันอยู่
ทุกฝ่ายกำลังเอาจริงเอาจังกันอยู่ แต่ไม่น่าเชื่อครับ
กระบวนการคนเหล่านี้ยังหลอกลวงอยู่ครับ ทางนี้เดินหน้าปราบปราม
โน้นเดินหน้าหลอกลวง ปิดบริษัทนี้ไปโผล่บริษัทใหม่
เครื่องสำอางนี้ปิดไปโผล่โผล่เครื่องใหม่ขึ้นมา ถืออยู่ในมือผมเนี่ย
อันนี้มาหนักเลยครับ นมกินให้ขาวนมกินให้ผอมเนี่ย
เคยเป็นข่าวอยู่พักใหญ่ก็อยู่ในเครือเครือเดียวกับนี่แหละ
เออแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เนี่ย คุณสามารถ
นำสุภาพสตรีมาคนหนึ่ง แล้วจะมาเล่าให้เราฟังว่า
ทำไมเขาถึงเชื่อ กระบวนการมันเป็นยังไง
แล้วพอเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้แล้วมันเป็นยังไงเขาหลอกกันยังไง
ผมอยู่กับคุณสามารถ เจนชัยจิตรวณิชและอีกคนหนึ่งคุณดาว
นะครับสวัสดีทั้งคู่ครับ คุณสามารถนั่งเฉยๆก่อน สวัสดีครับ
ผมคุยกับคุณดาวก่อน ดูผิวก็ขาวดีอยู่แล้ว
ดูไม่ได้อ้วน แล้วทำไมถึงอยากไปใช้ครีม ทาแล้วให้ขาวทาแล้วให้ผอมเพราะอะไร
อันนี้เห็นเพราะว่าเราเราต้องการรายได้เสริมเป็น

ใช่เราต้องการที่จะหารายได้เสริมอะค่ะ จากงานปกติที่เราทำ อืม
ปรากฏว่าโอเคมันก็มีความมีการดึงความน่าเชื่อถือในการโชว์เงินเนาะ โชว์ทองโชว์อะไร อืม อ่า

มียอดขายสามมากกว่า สามร้อย ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือโดยที่ว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะเป็นข่าว
เราไม่รู้ว่าการเช็คออยเนี่ย ถ้าถึงเอาเลขไปเช็คแล้วมันขึ้นน่ะ
ถ้าชื่อมันไม่ตรงมันคือผิดเราไม่เคยรู้แต่พอเรารู้เราก็ หยุดขายอะค่ะ เออ
ข้อมูลพวกนี้ คุณดาวไปเห็นไหนที่ไหน
ไม่ได้แปลว่าเราต้องการที่จะใช้ product ให้นมให้ตัวขาวให้ผอมแต่ว่าเรา เราอยากอยากรวยอยากมีตังค์

เขา มีการโชว์เงินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยขอขอคนอยากรวยอีก ห้าสิบ คนพอ เปิดบิลเท่านี้ลุ้นรับรางวัล สามแสน บาทอย่างเงี้ย
มันมีการเขาเรียกว่ามันก็ดูเหมือนมีการทำการตลาดเรื่อย ๆค่ะแต่ว่าพอมารู้ทีหลังว่าสินค้ามันผิด เราก็ อืม
ตอนที่ คุณ เข้าไปเนี่ยเข้าไปเพราะเห็นในในข้อมูลนี้หรือมีคนมาชวนอีกต่อหนึ่ง วิธี การทำ

ทำไมเชื่อเขาง่ายๆอย่างนั้นนะ หนูก็ดูหลายวันนะคะ คือโทษนะดูหน้าตาฉลาดทำไมทำไมยังตกเป็นเหยื่อเขาได้ ก็ เงินอะเนาะมันเห็น
แล้วพอพอนั้นก็ได้ผลิตภัณฑ์มา

แล้วผลิตภัณฑ์เคยใช้เองไหม ก่อน ที่จะไป ก็เคย

กินแล้วเป็นไง ก็อันนี้กินแล้วน้ำหนักขึ้นห้ากิโลค่ะ ฮะ

ใช่ใช่แต่ ว่า หนู กินแล้วน้ำหนักขึ้นห้ากิโล แต่ กินแล้วน้ำหนัก ขึ้น

หนูก็เลยแบบเออแล้วเราจะไปโกหกลูกค้ายังไง
ถ้าเกิดเขาเหมือนกับสะกดจิตหมู่หรือเปล่าแบบ
เหมือนกับเออมันกินแล้วผอมนะมันกินแล้วผอม
แต่ความจริงเรื่องจริงคือมันกินแล้วไม่มีใครผอม

คุณใช้ชีวิตปกติกินอาหารปกติกินอย่างอื่นปกติ
เหมือนที่ก่อนเหมือนที่ก่อนกิน
แล้วพอมากินในนี้บวกกับอาหารปกติขึ้นห้ากิโล

แล้วอีกตวงล่ะที่ทาอะไรนะนมกินแล้วให้ขาว
ขาวเหรอคะ ขาวก็ไม่เป็นไรมากมันก็อ้วนเหมือนกันเออ
มันก็คือมันก็คือเป็นนมชนิดเดียวกันนะคะ
ส่วนผสมแบบเหมือนเหมือนกัน

แต่เขาบอกว่ามันเป็นเป็นกินมันเป็นผลิตภัณฑ์ชงดื่มที่กินแล้วไม่อ้วนนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วมันเป็นนมที่เหมาะสมกับการทำเบเกอรี่อะค่ะ
มันจะมีสเปค ที่เขาปลอมใบนำเข้าสารสกัด อ่า

อันเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นใบสเปคของบริษัทหนึ่ง อ่า
เป็นใบสเปคของส่วนผสมที่เป็นนมของบริษัทหนึ่ง
เขาแค่เอาโลโก้ของเขามาแปะลงไป
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือซึ่งมันถือว่าเป็นการปลอม

ใช่ค่ะพอรู้ปุ๊บเลิกขายเลย
เพราะว่ามันมันมันปลอมตั้งแต่สารการนำเข้าสารสกัดแล้วอะค่ะ อืม
เหมาะกับการเอามาทำขนมเบเกอรี่
ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าก่อนที่เขาจะเอาโลโก้มาปิด
มีการใช้ดาราในการโปรโมท
สินค้าด้วยนี่คุณทำมาหมดคุณทำเหมือนคุณชูวิทย์เลยนะ
คุณทำมาหมดเลยอันนี้มีการใช้ดาราในการโปรโมทสินค้าเป็นยังไง
ก็อย่างนี้ เชื่อเขาเชื่อเพราะดารา
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่า
ที่ที่ทางหลักตัวหนูเชื่อที่สุดก็จะเป็นเงิน
ส่วนอันเนี้ยมันคือการ overclaim ของเขาอะค่ะที่

คุณหลังจากเชื่อแล้วเนี่ยคุณเริ่มต้นยังไงก่อน
จ่ายเงินก้อนแรกยังไง จ่ายเงินก้อนแรกเพื่อ
เป็นสมาชิก เท่าไหร่เท่าไหร่ เพื่อเป็นสมาชิก สองพันสี่
บาทได้อะไรมา ได้นมมาได้อันนี้มาสิบกล่อง

จากนั้น จากนั้นก็เราก็ลองกิน

ยังค่ะเราก็เอ่อ
คนอื่นเขาขายดีเนาะของมันขาดตลาดเนาะ

รอบหลังเนี่ยก็คือมันจะมี

เริ่มเริ่มขายด้วยแล้วใช่ไหม เริ่ม ใช่
เริ่มขายเพื่อนแล้ว ใช่ค่ะ

มันเราเห็นว่ามันขายเราเห็นว่ามันขายได้ก่อนหน้านี้
คนที่เราไปขายคือเพื่อนเรา
เราไปรับมาซื้อมาสต๊อกไว้แล้วขายด้วย

แล้วไม่ได้เงินคืนมาเหรอสามแสนกว่าบาทอะ

ก็ขายด้วยได้ค่ะแต่มันจะมีของที่พอหลังจากรู้ว่า

เบ็ดเสร็จแล้วกำไรแล้วหักแล้ว
ของที่เหลือแล้วหมดไป สามแสนห้าหมื่น กว่าบาท

ไปพบเจ้าของไปพบอะไรที่เราซื้อมาได้คุยกันบ้างไหม

ใช่ ในแวดวงเพื่อนฝูงของคุณดาวที่พลอย

ก็ที่ที่ร่วมร่วมกันแจ้งก็ประมาณสี่สิบคนนะคะ

อันนี้อันนี้ที่ท้องที่ปฐุมธานีใช่ไหม

เพราะว่าบริษัทเบอร์ไนท์เนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ
คือเรื่องนี้เรารับเรื่องมาตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภานะครับ
เราก็ไปหาท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรไทยก่อน
เพราะว่าเนื่องจากโรงงานมันบอกอยู่ที่นครราชศรีมา

แล้วคราวนี้พอท่านผู้ว่าก็เรียกบริษัทดังกล่าวมาชี้แจง
ก็มาส่งตัวแทนมารับยอดไป
สุดท้ายถึงวันที่จะต้องจ่ายเงินคืนให้ผู้เสียหาย

ก็มาถึงตรงนี้จนกลายมาเป็นข่าวใหญ่โต

ประเด็นที่เชิญมาวันนี้ก็คือว่า

ยังไม่มีใครไปแจ้งว่ามันเป็นสินค้าผิดกฎหมาย
ทั้งที่เขาเคลมว่า มันเห็นฟอกวนๆในสองนาทีขาวเทียบเท่าฉีดผิวอย่างเงี้ยค่ะ

อันนี้เป็นสบู่กับอันนี้เป็นโลชั่น
อร่าในสองนาที ผิวขาวเทียบเท่ากับฉีดง่ายๆแค่ ฟอกอะไรนะ

แก้แฝ้ววนสองนาทีคุณลองมั้งยัง

อันนี้คือตัวนี้ค่ะ

อันนี้เขาก็บอกว่าทาแล้วเห็นผลในสองนาทีคือผิวใสขาวในสองนาที
โปรโมชั่นนี้ เขาทำออกมาพร้อมๆกับครีมตัวนี้หรือว่ามาทำทีหลัง
สินค้าออกมาก่อนก่อน
กินข้าวเอามาก่อนแต่ว่ามาโปรโมททีหลัง

ก็ดูในในแชทที่คุย
อันเนี้ยเขาก็ถามอันนี้อันนี้เป็นตัวที่ออกหลังสุดคือออกหลังจากอาหารเสริมอีก
ออกหลังที่สุดเขาก็ถามว่าเนี่ยอีฟเจ้าของแบรนด์ชื่ออีฟนะคะ อีฟคะอ่าอ่า

ยังรันการตลาดอยู่เหมือนเดิมไหม อ่า

โดนหมายจับแล้วเนาะ อ่าก็ อ่าอ่า

ตัวนี้ทำคนละที่หมายถึงผลิตคนละที่กับอันนี้มันไม่ เกี่ยวกัน อ่า
ส่วนเรื่องการตลาดเขาทำไว้แล้วแต่เขายังไม่ได้เอาลงก็คือไม่ได้เผยแผ่หน้า

เพราะว่ากลัวจะโดนโจมตี

ไม่ใช่สินค้าผิดผิดตามที่ถูกจับนะ
คนละ แบบกัน แต่จริงๆมันมันก็ผิดเนี่ยค่ะที่ overclaim ว่า

อยู่ตรงช่างอากาศอุทิศสิบค่ะ

มันขึ้นเป็นเป็นบ้านเป็นรั้วสังกษีธรรมดา

ไม่ไม่ไม่ได้ไปค่ะ แปลว่า

แอบอ้างว่างั้นเถอะเป็นสถานที่ผลิตจริง

ฉะนั้นคุณสามารถตอนนี้ ประเด็นคือ
ถึงแม้ว่าเขากำลังเดินหน้า ขุดรากถอนโคนอยู่เนี่ยนะ ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้มันก็ยังแหวกช่อง

หรือหาเงินในการที่จะมาทำลายกระบวนการยุติธรรม

ฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ที่ออกมาพูดกับอาจารย์สุภาพ

เพื่อให้เห็นว่ากระบวนการหลอกต่อมันยังเดินอย่างต่อเนื่อง

แล้วก็มาประกันตัวในวงเงินห้าแสนบาท
นะครับแต่ก็ยังกระทำซ้ำอยู่
ใช่ไหมฮะคือผมถามว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดมันคืออะไรฮะอืม

คนที่ไม่ได้ตามข่าวไม่รู้อีโนอีเน่อะไรกับเขาเลยเนี่ยนะ

ฉะนั้นผมเอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันที่หลงเชื่อ

ใคร จะคุ้มครองไอ้หมื่นกว่าคนเนี่ยไม่รู้เลยเหรอวันต่อวันที่เขาไปบุกดอนเมือง

ไม่เคยรู้ว่าเขาไปติด คุกเป็นยังไงคือเวลา
เวลาที่เขาดูข่าวเนี่ยเราก็ได้เสพข่าวอย่างหนึ่ง
แต่เวลาที่เขามาชักชวนเขาก็พูดอีกคอนเทนต์หนึ่งอีกข้อมูลหนึ่ง

เขาก็อ้างนู่นอ้างนี่เพราะไม่งั้นคนไม่ถูกหลอกหรอกครับ
เขาถูกหลอกเพราะเขาเชื่อโดยกลอุบายที่มิจฉาชีพวางไว้อย่างเป็นระบบ

ต้องทำให้คนเกรงกลัวในการที่จะกระทำความผิด
ต้องทำให้คนเกรงกลัวที่จะหลอกลวงกัน

คนที่ตกเป็นเหยื่ออย่างคุณดาวเนี่ย
ระหว่าง หนึ่ง อยากใช้ผลิตภัณฑ์เพราะตัวเองอ้วนตัวเองดำ

กับสองตัวเองเนี่ย ดูดีอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ไม่ต้องไปหวังพึ่งหรอก
แต่ว่าอยากได้เงินจากการขายเพราะเห็นค่าจูง แรงจูงใจเนี่ยมันเยอะ ค่ะ

เงินค่ะอยากได้เงินจาก การ ขายรายได้เสริมจะมากกว่าอยาก ได้เงิน
แต่ต้องถามอย่างนี้ฮะถ้ารู้ว่าของผิดเขาก็ไม่ขาย

ซึ่งข้อมูลมันมีอยู่แล้วว่าถ้าคุณเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คุณต้องรับโทษแต่เขาเกรงกลัวโทษที่เขาต้องรับไหมฮะ
อืม โอเค
คุณดาวมีอะไรจะเตือนคนที่ ยังลังเลลังเลยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถูกหลอก
ยังไม่ได้มีปัญหาเอาอยากบอกอะไรเพื่อนไหมในฐานะผู้มีประสบการณ์
อยากให้ไม่ว่าจะขายอะไรอะค่ะอยากจะเริ่มขายทำอาชีพไหน
อยากให้เช็คข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสถานที่ผลิต ผู้จัดจำหน่าย
อะไรก็แล้วแต่ค่ะว่ามันอยู่ในระบบที่ถูกต้องไหม
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างหรือเปล่าอะไรที่มันผิดก็ไม่ อย่าทำอะค่ะ
อย่าหลอกอย่าถูกหลอกอะค่ะ อืมอย่าเพราะเราพอเราถูกหลอกเราก็ต้องไปหลอกเพื่อนต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ เพื่อเพื่อจะได้เอาเงินคืน ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือต้องตรวจสอบ ต้องตรวจสอบ
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เอามาเป็นตัวอย่างว่า
ในขณะที่เขากำลังเดินหน้าขุดรากถอนโคนจะเอากันให้สิ้นซาก
มันจะสิ้นซากได้ยังไงครับเนี่ยยังยังพลิ้วไปพลิ้วมาหาช่องทางหลอกคน
แล้วก็อย่าคิดว่าหมายเจอขนาดนี้แล้วเนี่ย ทำไมคนยังถูกหลอกอีก
กรรมวิธีมันเยอะแยะอย่างที่คุณสามารถบอก
ราชการบอกไปอย่างหนึ่งออยบอกไปอย่างหนึ่งสคบบอกไปอย่างหนึ่ง
ตำรวจบอกไปอย่างหนึ่งกศตชบอกไปอย่างหนึ่ง
แต่ว่าคนขายเนี่ย เขาก็ฉลาดพอที่จะไปบอกเพื่อจะให้ล้มล้างว่า
เฮ้ยของเขาไม่เกี่ยวนะของเขาไม่ใช่พวกนั้นนะ
ของเขาเป็นของจริงนะของเขาไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ
ของเขาเป็นการสร้างรายได้จริงนะก็อย่างนี้
ฉะนั้นวันนี้เอามาเพื่อให้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องดูว่า
อย่าชะล่าใจครับ ยังมีคนพลิกพลิ้วคิดหาทางออกอยู่
อย่างน้อยก็มาทำให้คนจะได้หูตาสว่างเพิ่มขึ้นนะ

แล้วเราก็กลับไปที่โต๊ะข่าวคุณมิ้นกับคุณก๊อฟครับ